ตอนเมื่อวานนี้จับไปได้คนนึงแล้วใช่ไหมคะ
ที่ชื่อยีนคนนั้นเป็นมือยิงเลย

ผมถูกทำร้ายก่อนผมก็เลยต้องยิงป้องกันตัว

วันนี้ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำที่สอนอดุสิตด้วยนะคะ

นี่ค่ะตำรวจคุมตัวลงจากรถมาปุ๊บ

วิ่งขึ้นข้างบนเลยเพราะว่าหนีสื่อ
ไม่อยากตอบคำถามสื่อนะคะ

โดยมียีนที่โดนจับได้เมื่อวานเนี่ยเป็นคนยิง
สองคนนี้มีหมายจับจากสารอาญานะคะ

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่น

ครอบครองปืนยิงปืน

ยังหลบหนีอยู่เห็นว่าโอมนี่เคยเป็น
นักศึกษาเทคนิคย่านจรรย์สนิทวงด้วยนะคะ

คนนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง

ช่วงเกิดเหตุไหม สองคันสามคน
มา อะ ต่อนะคะ

ฝั่งฝั่งน้องผู้แล้วก็เพื่อนที่ใส่เสื้อเชิดสีขาว

ที่ตำรวจไปไล่หาว่ามีใครมารักษาตัวบ้าง

ทีนี้มีเพื่อนสาวคนสนิทเรียกว่าคนคุยก็แล้วกันเนาะ

บอกว่าพอเห็นข่าวปุ๊บเธอจำได้เลยว่าคือออม
พอไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นออมก็ไม่ยอมพูด

ปมการก่อเหตุเธอบอกว่าเหมือนสองเดือนก่อนเนี่ย

ใช้มีดแทงเข้าที่ตับจนอาการสาหัส
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นการเอาคืนไหมนะ

เธอจะรอจนกว่าออมจะพ้นโทษค่ะ โอ้โห
คนนี้บอกเป็นคนคุยคุยมาเจ็ดเดือน

เป็นใครฮะ เป็นแฟนค่ะแฟนออม

เพราะว่าคบกับออมมาสองปีครึ่ง
หลังเกิดเหตุออมมาสารภาพกับเธอ
เธอก็เลยแนะนำให้ไปมอบตัว

บอกว่าออมเป็นคนรักเพื่อนมาก

เธอบอกเธอเตือนแล้วแต่ออมไม่เคยฟังเลย เขาเคยบอกว่า คนที่ตายอะค่ะเคยมีเรื่องกับเขากับเพื่อนเขามาก่อน ค่ะประมาณนั้น ประมาณเดือนไหนคะมีใช่ใช่เหตุแทงเมื่อเดือนกันยายน ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นแทงเรื่องแทงกันค่ะ เชื่อมโยง กับครั้งนั้นไหมเป็นการแก้แค้น เชื่อมค่ะ
ได้คุยกับเพื่อนของยีนแล้วก็ออม

เขารู้จักกับทั้งยีนและออมมาปีสองปีแล้วล่ะ

อุปนิสัยของยีนมือยิงเนี่ยนะ

ใครมาแตะเพื่อนเขาไม่ได้เลยนะคะ

แซวฝั่งคนตายก่อน

แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแซวกันประเด็นอะไร

ซึ่งถ้ายีนไม่ยิงเนี่ย
อาจจะเป็นยีนเองนั่นแหละที่ต้องตาย

เรื่องที่ตำรวจจะแก้ปัญหาเด็กช่างตีกัน
หรือรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาเรื่องครอบครองปืน

เขาถูกปลูกฝังกันมาแบบรุ่นต่อรุ่น
ขับไปแซวเฉยแถวหน้าโรงเรียนครับ

ขับไปแล้วเจอสองเจอเขาสองคนอะไรมา
พี่แล้วก็แซวได้แซวไปพี่

เขาก็ชักมีดมาพี่
วิ่งไล่แทงพวกยีนกับออฟครับ
คือดูแล้วแบบเหมือนทางไหนเริ่มก่อนกันมันมันมันเกิดความ

เอาจริงถ้าไม่ตัดออกก็น่าจะดูได้พี่
แต่อันนี้ผมไม่รู้ไงว่าคลิปมันอยู่ไหน

แก้ไม่ได้หรอกพี่เชื่อผมกฎหมายมันอ่อนพี่
พลตำรวจตรีสมควรพึ่งทรัพย์รองผู้บัญชาการ

ก็บอกว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน

เดี๋ยวตำรวจจะพิจารณาเอาผิดผู้ปกครองด้วย
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าลูกหลานไปก่อเหตุซ้ำ
แล้วผู้ปกครองรับรู้แต่เพิกเฉย

เดี๋ยวตำรวจจะจัดกำลังไปตรวจถนนเทิดดำริ
ถนนพระรามห้าแล้วก็กลางซอยระนองสอง
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน
เพราะตรงนั้นไม่ได้มีแต่เทคโนดูสิตค่ะ
โรงเรียนอนุบาลก็อยู่ตรงนั้น

ที่วัดพรมวงสารามเขตดินแดงค่ะ
ก็ไปถามคุณแม่แหละ
ว่า แม่ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วแม่รู้สึกยังไงบ้าง
แม่บอกแม่เชื่อนะว่าตำรวจจะตามจับที่เหลือได้
ตอนนี้มีกำลังใจส่งมาให้ครอบครัวล้นหลามมาก

ส่วนที่ฝั่งผู้ก่อเหตุอ้างว่าฝั่งผู้ลูกแม่เริ่มก่อน

แต่ลูกแม่ไม่มีโอกาสลุกขึ้นจากโลงมาชี้แจงมาให้การมาให้สัมภาษณ์แล้วนี่ แล้วถ้าแม่ขอความเป็นธรรมให้ลูกบ้างว่าลูกแม่ก็ป้องกัน
เหมือนกันนะ จะมีใครให้ความยุติธรรมกับแม่บ้างคนที่ให้สัมภาษณ์ว่าลูกแม่ เป็นคนไปทำร้ายเขาก่อนอะจะมีใครเออแล้วลูกแม่ไม่มี
โอกาสที่จะมาอธิบายอธิบายอะไรเลย ก็เหมือนที่คุณแม่ของน้องผู้บอกอะอีกฝั่งหนึ่งแฟนยังบอกมีโอกาสรอใช่ไหม ใช่ยังมีโอกาสได้ออกมาเจอกันหลังพ้นโทษอะ
อันนี้ลูกชายเขาไม่มีโอกาสในการกลับมาแล้ว